คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ที่ผมโปรยเอาไว้
ผู้ชายคนนี้นะเขาไปฉีดวัคซีน
แล้วตอนจะฉีดวัคซีนคุณพยาบาลกำลังจะจะหลดเข็มทิ้มจึ๊กเข้าไปอยู่แล้ว
คุณพยาบาลครับแล้วอย่างนี้ผมจะช่วยตัวเองได้ไหมครับ
ทำไมถามแบบนี้ลองดูฮะ
แล้วมันมันมันได้ไหมเนี่ย มันชักได้ไหม?
หมอจริงผมผมอยากรู้อะ
หมายถึงอะไรกีฬาหรืออะไร แบบ กีฬามืออะ

ฟนอะ โอ้ยไม่มีแฟน ก็หาเวลาทำอย่างอื่นสิลูกอย่าไปหมกมุ่น

คุณพี่พยาบาลอุตส่าห์เบี่ยงเบนแล้วนะ

เขาวิพากษ์วิจารณ์กันกันแซ่ดนะคุณผู้ชมฮะ
เขาถามกันว่าทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติพี่พยาบาลเขาเลยเหรอ
ขณะที่ต้องชื่นชมพี่พยาบาล
ผมว่าท่านสติดีมาก สติดีมาก
แล้วก็ควบคุมการตอบได้ดีมาก
กลายเป็นว่าตั้งใจจะถามแบบยียวนนะ

คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ

มันก็เป็นปกติแหละของวัยเจริญพันธุ์นะฮะ

ล่าสุดผู้ชายคนนี้อัดคลิปขอโทษแล้วนะครับ ดูเขาหน่อยก็แล้วกันฮะ คือเราอยาก
รู้ในตัวเราเว้ยคือแบบเราก็ถามตรงๆกับหมอเราไม่ได้อะไรใช่ปะล่ะเออแล้วแบบมันเกิดประเด็นดราม่าผมก็ขอโทษด้วยนะก็ ผมผมก็ทำเพื่อทุกคนแหละแต่แบบ อันไหนไม่ควรอันไหนควรแต่คือผมอยากรู้ในตัวผมเว้ยว่าแบบ ทำได้ไหม อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบผมก็ได้ยินจาก
คนทั่วไปพูดมาว่าแบบทำไม่ได้เราก็ไม่เชื่อไงเราอยากรู้ด้วยตัวตัวเองเว้ยแล้วคือแบบผลผลตอบรับเราก็ดราม่านะทุกคนดราม่าหนักเลยผมแบบไม่ไหวจริง ๆ ขอโทษด้วยนะครับ ที่มีดราม่าคนที่ดราม่าผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่แบบ